เรื่องของต้นไม้กันเยอะมากคุณผู้ชม
และตลอดข่าวของเราก็รวบรวมเรื่องราว

พืชไร่พืชผัก
หรือจะเป็นต้นมงต้นไม้อะไรก็แล้ว
แต่ที่มันมีความแปลกประหลาด

ความเชื่อเรื่องพญานาค
นำเสนอกันมาหลากหลายแง่มุมแล้วนะคะ

ต้นไม้ที่มันรูปร่างคล้ายกับพญานาคเนี่ย

คำกล่าวอ้างหรือไม่ไปชมพร้อมกันเลยจ้ะ
พญานาคหรือนาค
เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่

ในงานจิตกรรมปฏิมากรรม

ผู้ที่ศรัทธาและมีความเชื่อ
ก็มักจะนำรูปปั้นมาวางไว้

นำภาพวาดมาตกแต่งบ้าน
หรือนำเหรียญมาบูชาคล้องคอ

จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง
นอกจากที่เรากล่าวไปแล้วนั้นเนี่ย

ในเรื่องของโชคลาภอีกด้วยล่ะครับ
อย่างเรื่องราวที่เราจะนำเสนอ
ในวันนี้กับความแปลก

ไปชมกันเลยครับ

ถั่วฝักยาวคล้ายกับพญานาค
ไปกันที่สวนเกษตรผสมผสาน

ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่๒

ที่นี่เราได้พบกับถั่วฝักยาว
ที่ออกฝักแปลกแหวกแนว

ซึ่งฝักจะห้อยยาวลงมาแบบตรง

ที่ออกมาคล้ายกับลูกพญานาค

ไม่ได้ตรงดิ่งเหมือนถั่วฝักยาวทั่วไป

และมีปุ่มเหมือนกับตาและปาก

บางคนมองว่าคล้ายพญานาค

เนี่ยเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคก็
คำนวณพร้อมกับไปเสี่ยงโชคตามลำดับต่อไปล่ะครับ
ต่อกันที่ต้นไผ่คล้ายพญานาคชูคอ
ไปกันที่บ้านนาบ้านไร่หมู่ห้าตำบลแม่ถอดอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
บริเวณป่าลึกหน้าถ้ำศักดิ์สิทธิ์ห้าแห่งดอยบ้านนาบ้านไร่
ที่นี่เนี่ยพบกับหน่อไม้ไผ่ขึ้นลำคล้ายพญานาคชูคอ
มีกลีบขึ้นตามลำดับเป็นสีทองเมื่อชาวบ้านทราบข่าว
ก็พากันไปกราบไหว้ขอโชคขอพรจากต้นไผ่เพราะเชื่อว่าเป็นไผ่พญานาค
เนื่องจากอยู่ใกล้กับปากถ้ำซึ่งถือเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์
นอกจากชาวบ้านจะเดินทางไปกราบไหว้แล้วนั้นเนี่ยยังเตรียมการจะทำบุญไหว้สาต้นไผ่
ประเพณีของชาวบ้านล้านนารวมถึงช่วยกันรักษาต้นไผ่
ไม่ให้มีการตัดทำลายมิเช่นนั้นเนี่ยจะไม่เป็นมงคลต่อผู้กระทำตามความเชื่อ
และสุดท้ายกับกล้วยออกเครือคล้ายพญานาค ไปกันที่บ้านเลขที่ แปดสิบหกทับหนึ่ง
หมู่ที่แปดบ้านน้องจอกจังหวัดกำแพงเพชรของคุณนภาน้อยมา
ที่นี่เนี่ยมีกล้วยไข่แปลกออกเครือยาวคดไปคดมา กลางเครือนับได้ห้าหวี
ออกลูกนับได้แปดสิบสามลูกส่วนปลายมีปลีกล้วยชูช่อหนึ่งปลี
คล้ายกับหัวพญานาคซึ่งแปลกกว่ากล้วยทุกต้นที่ปลูกเอาไว้ภายในสวนคุณนภาเล่าว่า
ตั้งแต่ปลูกกล้วยไข่ทำเกษตรสวนผสมผสานมาหลายปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ต้นกล้วยออกเครือแปลกแบบนี้มาก่อนเลยล่ะครับซึ่งตนเนี่ยเชื่อว่ากล้วยต้นนี้เป็นสิริมงคล
แล้วมาให้โชคลาภกับตนอย่างแน่นอนงานนี้เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็พากันมาจุดทูปอธิษฐานขอโชคขอลาภ
พร้อมทั้งนำโทรศัพท์มาถ่ายรูปเก็บเอาไว้เพื่อเสี่ยงโชคกันตามระเบียบครับ